คุณผู้ชมเรื่องการเมืองนี่ตอนนี้ยิ่งร้อนแรงแล้วก็ดูเดือดหนักไปอีกเมื่อวานนี้เป็นยังไงล่ะคุณพลังหมดตัวไหม
พลังหมดเวทีลุกเป็นไฟเหมือนเดิมถึงแม้จะเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ก็ตามแต่เขาก็มีวิสัยทัศน์ที่แบบว่าเฉียบคมเหมือนกัน
ถูกต้องแต่ว่านี่ที่อยากจะให้มาดูกันเนี่ยคือเรื่องของพรรคไทยรักษาชาตินะคะ
กรกตมีการพิจารณาการตอนแรกบอกว่ายังไม่มีมติเลยมีแต่ข่าวลือออกมาว่าจะยุบพักนู่นนี่นั่นโน่น
แต่สุดท้ายเมื่อวานนี้ช่วงเช้าก็เดินทางไปยื่นยุบพักไทยรักษาชาติให้กับสารรัฐธรรมนูล
เรื่องนี้ทางด้านของหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติพูดว่ายังไงบ้างคุณผู้ชมไปฟังเสียงเขากันเลยค่ะ เพราะว่าจนถึงขณะนี้เองเราก็ยังไม่เห็นว่าเราโดน โดนร้องเนี่ยนะครับหรือมีการตัดสินของกกตเนี่ยด้วยความผิดหรือข้อหาใดนะครับเพราะว่าเราเองก็ยังงงๆอยู่ว่าวันสองวันที่ผ่านมากระบวนการก็เป็นไปด้วยความรวดเร็วนะครับก็อยากจะขอใช้สิทธิ์ของพวกเรานะครับในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองครับเรา
พร้อมที่จะลงสู่สนามเลือกตั้งนะครับตั้งแต่เรามีพรรคไทยรักษาชาติมาเราก็ทำกิจกรรมมาโดยตลอดแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับก็เป็นเกิดจากความตั้งใจดีทั้งนั้นนะครับ
ไม่มีใครปรารถนาร้ายยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าเราบริสุทธิ์ใจครับ
เนี่ยค่ะหัวหน้าพักยังงงอยู่เลยว่าแล้วตกลงที่ไปแจ้งยุบพักเนี่ยโดนข้อหาอะไรแบบไหนยังไง
รวมถึงยังอยากบอกด้วยนะคะว่าขอโอกาสให้พักได้ชี้แจงหน่อยทั้งพยานหลักฐานเอกสารแล้วก็พยานบุคคล
เพราะนี่ถือเป็นสิทธิ์อันชอบทำตามรัฐธรรมนูญ เพราะถ้าเขาไม่ได้รับการเออไม่ได้ให้โอกาสในการชี้แจงเนี่ยก็เหมือนถูกมัดมือชก
แล้วการตัดสินยุบพักเนี่ยมันคือเหมือนโทษประหารนะคะ อย่างที่เขายืนยันนะคะว่าพวกเขาทุกคนบริสุทธิ์ใจจริงๆ
ฝ่ายกฎหมายเองนะคะนายพิชิตชื่นบานประธานที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายพรรคไทยรักษาชาติก็ยืนยันถึงเจตนาของพรรคไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือรัฐธรรมนูญใดๆเลย
และถ้าหากว่าจะยุบพรรคจริงๆอะแบบนี้มันคือการประหารทางการเมืองเลยนะ ตอนนี้พรรคไทยรักษาชาติอะยังคงมีสถานะอยู่ แต่จะสิ้นสุดความเป็นพรรคการเมืองก็ต่อเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้ยุบพรรค
ซึ่งทีมกฎหมายเองเนี่ยนะคะมีการยื่นสารรัฐธรรมนูญขอสำเนาคำร้องของกกตที่ยื่นยุบพรรคแล้ว จะได้มาดูว่าเขาโดนในข้อหาอะไรยังไงกันบ้าง
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าขั้นตอนเนี่ยมันไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือเปล่า
รวมถึงไม่เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเพราะเป็นการดำเนินคดีที่ไม่เปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหาได้รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ชี้แจงพยานหลักฐานเพื่อแก้ต่างเลยค่ะ
ทีนี้อดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญทั้งนายอุดมรัฐอมฤตแล้วก็นายชาติชายณเชียงใหม่แสดงความคิดเห็นออกมาในทิศทางเดียวกันเลยนะคะว่าถ้าศาลเนี่ยวินิจฉัยให้ยุบพรรคก็จะส่งผลเหมือนกับว่าให้กรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติทุกคนถูกประหารชีวิตทางการเมืองเพราะจะถูกเพิกถอนสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งตลอด
ตัวผู้กระทำความผิดนี้ด้วย ไปกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับกรณีที่กระแสหนา
เชื่อมโยงกันซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นความจริง
ล้ำเส้นนะฮะ ก็คำนี้มันก็มีความหมาย

กองทัพเองต้องระวังตัวเรื่องอะไรด้วย

ทุกคนผู้ครับหน่วยไปแล้วว่าในการวางตัวจากนี้ไป
เราต้องระวังตัวทุกฝีก้าวนะครับอย่าให้ตกไปเป็นเหยื่อ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เป็นคดีเก่าเมื่อปี
ห้าหนึ่งแต่หลายคนให้ความสนใจก็คือคดีบุกยึดธรรมเนียบรัฐบาล
ขับไล่รัฐบาลของนายสมัครสุนทรเวชค่ะ
เมื่อวานนี้สารดีกาพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์นะคะ
ก็คือให้จำคุกพลตรีจำลองศรีเมือง
และนายสนทิลิ้มทองกุลรวมถึงอดีตแก่นำกลุ่มพันธมิตรประชาชน
เพื่อประชาธิปไตยรวม หก คนเป็นเวลา แปด เดือน

โดยสารเห็นว่าการชุมนุมของจำเลยและผู้ชุมนุมนั้น

เพราะมีการทำลายทรัพย์สินจนได้รับความเสียหาย
ขณะเดียวกันกรกตเองเตรียมพิจารณาถอนชื่อนายสมศักดิ์โกสายสุข

ออกจากบัญชีผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
และไม่ประกาศรับรองคุณสมบัติของนายสุริยสัยกตะศิลา
ผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อของพักรวมพลังประชาชาติไทย
ดับที่เจ็ดด้วยจากสาเหตุนี้นี่แหละค่ะ